พี่เมฆวินัยไกรบุตรคราวที่แล้วไปขอพรเอาไว้
ว่าขอปลดหนี้ล่าสุดนี่บังเกิดผลแล้วจ้า
เต็มลอตเตอรี่เดี๋ยวตามมาดูกันว่าเท่าไหร่ยังไง
แต่ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมดูตามภาพนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะงานใหญ่งานวงสวงใหญ่ของพี่บินบรือฤทธิ์ค่ะ
นำทีมนักแสดงศิลปินค่ะไปร่วมนี่เลยค่ะ
งานวันคล้ายวันพระราชสมภพของเสด็จพ่อ

ภาษาชาวบ้านก็คือวันเกิดของเสด็จพ่อลอห้า
ตามภาพที่เห็นเลยค่ะพ่องานก็คือพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ

บอกแบบนี้เลยนะคะจัดพิธีบวงสวงสักการะเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ปีของเสด็จพ่อรอห้า
ตามภาพที่เห็นเลยณป้อมพระจุลจอมเก้าจังหวัดสมุทรปาการ
โอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศขลังมากคุณผู้ชม
ช่วงเช้าเนี่ยฝนตกอย่างหนักมากนะคะแต่พอถึงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งปั๊บค่ะ
ท้องฟ้าเริ่มสว่างสวัยกลับมา ฟ้าเปิดจัดพิธีได้แบบว่ากลางแจ้งแบบแบบนี้ไปเลย
แล้วที่สำคัญนะคะมีชาวบ้านมาร่วมพิธีบวงสวงกันแน่นลานพิธี
ที่เห็นหน้าจอค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้นะคะพี่บินนำบายสีรูปพญาครุฑค่ะสวยงามมาก
แล้วก็พญานาคค่ะเคียงคู่กันเลยนะคะมาถวายพระองค์ท่านค่ะ
รับบทแม่หญิงนะคะสวยที่สุดในพิธี ใส่ชุดไทยไปเลยนะคะ
แต่งตัวเกินเพื่อนอีกแล้ว ไม่ไม่คือตั้งใจไปนะคะ
เพราะว่าเสด็จพ่อรอห้าเห็นเราแต่งตัวสวยจะได้ให้พรไง
คุณผู้ชมนี่คือเค้กวันเกิด เค้กวันเกิดปีนี้คุณผู้ชมใหญ่มากนะคะจำนวนเค้กเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบห้าปอนด์ ใหญ่มาก
เดี๋ยวจะมาบอกว่าเลขห้าเก้าห้ามาจากไหนคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะพี่แจ๊กรีนสอบถามราคาเค้กมาแล้วคุณผู้ชม
เค้กเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์นะคะ ปอนด์ละ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาท บวกลบคูณหารเป็นราคาทั้งหมดนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท
นี่แล้วก็คือเป็นแบบว่าแบบจำลองเลยอะ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกกุหลาบไงเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยชอบดอกกุหลาบ
ต้องคุณผู้ชมนะคะซึ่งทุกปีพอถึงวันที่ยี่สิบกันยายนค่ะพี่บินก็จะจัดพิธีบวงสวงใหญ่ค่ะ
พร้อมตัดเค้กแบ่งผู้ที่มาร่วมงานแล้วก็ชาวบ้านรวมไปถึงพี่แจ๊กกะลีน

นี่แล้วเรากินเอาเลิกเอาใช้ด้วยคุณผู้ชมปังมากคือช่างภาพได้ไปแบบพูนพูนถ้วยเลยอะ

อยู่ในตู้เย็นแน่นอนปัง
ว่าแล้วก็สิริมงคลเลยไง จริงนะคะ ถูกต้องโดยพี่มีนและทีมงานนะคะอย่างงดงาม
ได้มาจัดงานที่ป้อมพระจุลเนี่ยปีนี้ปีที่สี่แล้วนะคะ
เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของเสด็จพ่อรอห้าที่มีมากล้นเหลือเกิน

แต่ตรงนี้บริเวณตรงหน้าพระประจุลเนี่ยสนี้ปีที่สี่
วันพระราชสมภพเนี่ยวันที่ยี่สิบกันยายน
แต่จริงแล้ว เราก็รำลึกถึงตลอดนะวันที่พระองค์ท่านทรง ประสูติ

คาร อังคารนะครับแล้วก็เท่ากับครบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ปี พอดีเลย
จำนวนเค้ก ห้าร้อยเก้าสิบห้า หลายคนจะฝากมาถามว่า
ผมตั้งก็คือรัชกาลที่ห้าคือห้านำหน้าอยู่แล้ว แล้ว
สิบห้า ก็คืออายุของ รัชกาลที่เก้า
ปีนี้ครบ เก้าสิบห้า ปี
ปีนี้ก็คือ พระบรม จำลองจากจากจากจากนี่เลยครับ
พระจุลแล้วเป็นจำลองที่นั่น
ก็ถือว่าเราคนไทยก็ น้อมรำลึกถึง
ในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ
ปีหน้านะครับถ้ามีโอกาสได้เข้ามาร่วมนะครับในพิธี

ชมข่าวทางไทยรัฐทีวีนะครับก็อนุโมทนา

ค่ะก็ร่วมอนุโมทนาบุญผ่านหน้าจอได้เลยนะคะ
เพราะว่างานนี้บุญแน่นอนนะคะ
ตัวเลขก็แน่นไปเลยนะคะคุณผู้ชม

คือถ้าในหลวงราชการที่เก้ายังอยู่นะคะ
จะ เก้าสิบห้า ปีนะคะ ส่วน เค้กก็ หนึ่งร้อยหกเอ่อถ้า เสด็จพ่อรอห้ายังอยู่ นะคะ ที่มาที่ ไปนะ ค่ะ
ก็หนึ่งร้อยหกสิบเก้าปีนั่นเองนะคะก็เป็นความเชื่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ที่สำคัญเห็งปังทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้เลยค่ะ

ขอพรพระเราก็อยากได้ความเฮงได้ความโชคดีนะคุณผู้ชมค่ะ